มอเตอร์ไซค์ของคนอื่นเขานะฮะตอนที่เจ้าของมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปแห่ไข่มดแดงอยู่ปรากฏว่าเขาบอก
เห็นมอเตอร์ไซค์มันล้มอยู่ผมก็เลยยันออกไปให้ไง เห็นรถมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่ข้างทางครับพี่เขาเลยบอกผม
รถมอเตอร์ไซค์ช่วยเอาขึ้นครับพี่เขาเลยบอกผมว่ามึงเดินมึงเอาไหมผมเลยไม่พูดพี่เขาก็เลยยัน
ผมสตาร์ทรถอีกคันหนึ่งยันผมครับ ผมก็เป็นคนไม่ขี้รักครับ เป็นคนอันนิสัยมีมีน้ำใจครับ เรากิน

รถขี่ผ่านไปผ่านมาก็ไม่มีใคร ครับไม่มีใคร

เข้าใจใช่ไหมแล้วผมมีน้ำใจ เออก็รถมันล้มอยู่เนี่ย เออ
ผมก็ยันออกไปให้ไงนะฮะผู้สื่อข่าวนะครับนี่นะฮะ
มาทำข่าวแถลงข่าวฟังไปก็ออกจะงงกับคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหาว่ามันฟังขึ้นไหมเนี่ย
เชื่อได้ไหมว่าไม่รู้เรื่องเลยที่ขโมยรถจักรยานยนต์เข้ามานะฮะ
นายไมตรีรัตนาหงษาคือเขาออกไปแห่ไข่มดแดงที่ป่าริมทาง
คือแห่ไว้เสร็จปั๊บเขาก็ไปอยู่ที่ใต้สะพานข้ามลำน้ำพองจอดรถเอาไว้
พอกลับมาเอารถหายอะรถหายกล้องวงจรปิดจับภาพสองคนนี้ได้ฮะนะครับ
เป็นผู้ชายสองคนก็เลยไปแจ้งความนี่นี่ทำไมรถเหลือแค่นี้ล่ะ
ชุดสืบสวนสพน้ำพองนะครับลงพื้นที่ตรวจสอบหาเบาะแสของคนร้าย
พบว่าคนร้ายเนี่ยขี่รถไปที่ไร่อ้อยในพื้นที่บ้านนาศรีดงเค็งนะครับ
กระทั่งพบนายทรงวุฒิสโลบนขี่รถมอเตอร์ไซค์อยู่ในหมู่บ้าน
คันที่ถูกขโมยนั่นแหละก็เลยแสดงตัวขอตรวจค้นแล้วก็จับตัวซะ
นายทรงวุฒิเล่าบอกว่าเขาไม่ใช่คนนิสัยชอบลักชอบขโมยนะ
เป็นคนดีมีน้ำใจวันเกิดเหตุเสพยาบ้าปั๊บก็ไปที่ไล่อ้อย
จะไปช่วยครอบครัวตัดอ้อยระหว่างนั่งพักนายสัตยาอึ่งแก้วนะครับ
คนรู้จักของเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาบอกเฮ้ยไปเป็นเพื่อนหน่อยเขาก็เลยขึ้นซ้อนท้ายไป
แล้วไปเจอมอเตอร์ไซคันหนึ่งล้มอยู่สัตยาที่ไปด้วยกันบอกเฮ้ยเองไปยกรถขึ้นมาสิ
เขาก็มองซ้ายมองขวาเห็นว่าเออไม่มีเจ้าของนะสัตยาก็เลยยันถ้อยเสียน่ะอ่า
คันหน้าเนี่ยนะครับพารถออกไปเลย จากนั้นก็ไปถอดแผ่นป้ายทะเบียนเอาตะกร้าหน้ารถออก ค่ะ
แล้วก็ขี่รถกันไปเที่ยวเขื่อนอุบลรัฐสบายใจ นี่นี่เอาตะกร้าหน้ารถออกไปแล้ว โอ้สบายใจเนอะ ค่ะ
จนกระทั่งถูกตำรวจจับในที่สุดครับ